คุณผู้ชมครับแล้วก็มาดูสัญชาติยานของแม่สุนัข
เพราะว่าที่ฉะเชิงเซาเกิดฝนตกหนักทำให้น้ำท่วม
แล้วแม่สุนัขเขาตกลูกอยู่
ปรากฏว่าที่ที่เขาตกลูกน้ำเริ่มท่วม
แม่สุนัขทำยังไงไปดูพฤติกรรมของแม่สุนัขกันนะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาได้รับแจ้ง
จากนายบุญส่งตันตราพรนะครับเป็นชาวบ้าน
ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกง
บอกว่าคุณพี่กู้ภัยมาช่วยลูกสุนัขเกิดใหม่
ที่ติดอยู่ในทางระบายน้ำหลายตัว
บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำบางประกงวัดท่าสะอ้านกันหน่อย
เมื่อมาถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พบนายบุญส่ง
แล้วก็เพื่อนบ้านกำลังช่วยเหลือลูกสุนัขขึ้นมาได้เจ็ดตัวอย่างปลอดภัยนะครับ
นายบุญส่งเล่าว่าขณะนอนอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงสุนัขเห่ากระโชกอยู่หน้าบ้าน
ส่งเสียงร้องหวยหวน
เมื่อเดินออกมาดูเห็นแม่สุนัขรีบวิ่งนำหน้าพี่พี่บุญส่งเขาไป

มาบอกมาตามนะครับ
สุนัขก็รีบวิ่งนำหน้าไปแล้วก็พาไปหยุดอยู่บริเวณทางระบายน้ำ
ซึ่งมีตระแกงเหล็กปิดทับอย่างแน่นหนา
ก็เลยคิดว่าเป็นจุดที่แม่สุนัขเข้าไปคลอดหรือเปล่า
แล้วก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้น้ำท่วมทางระบายน้ำ
ทางพี่บุญส่งเขาก็เลยพยายามตามคนมาช่วยลูกสุนัขออก
หมายถึงว่าแม่สุนัขพยายามที่จะไปเรียกคน
ให้มาช่วยลูกตัวเองหน่อยนะครับ
ระหว่างนั้นแม่สุนัขเองก็เข้าไปคาบลูกอีกหนึ่งตัว
ออกมาจากโพรงที่ขุดขึ้นมาใหม่ในพื้นที่ที่สูงกว่าเดิม
ทำให้ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ก็ชื่นชมในความรัก
และความแสนรู้ของแม่สุนัขที่คาบลูกออกมาได้
แล้วก็ยังรู้จักวิ่งไปตามคนมาช่วยลูกจนสำเร็จ
ผมเดานะว่าสุนัขตัวนี้แม่สุนัขเนี่ย
คาบลูกตัวแรกขึ้นไปไว้ในที่สูงเรียบร้อยแล้ว
โพรงอีกที่หนึ่งและปรากฏว่าลูกตัวอื่น
เขาอาจจะคาบไม่ทันคาบไม่ไหว
ก็เลยกลัวก็เลยวิ่งไปตามคนให้มาช่วยหน่อย
คนก็เลยมาช่วยลูกที่เหลืออีกได้
แล้วทีนี้เขาก็เลยไปคาบลูกตัวที่เขาเคยเอาไปซ่อนไว้
ออกมาด้วยให้มาอยู่รวมกันกับพี่น้อง

ก็ฆ่าไปไว้ที่ปลอดภัยก่อนหนึ่งตัว
แล้วก็กลัวว่าตัวนี้จะไปแยกอยู่คนเดียว
ก็ตามไปคาบมาเพื่อให้มารวมกับอีกหลายตัวที่ช่วยไว้แล้ว

แหละฮะสัญชาติยานของผู้เป็นแม่
แล้วก็สัญชาตยานของแม่สุนัขด้วยนะครับ
น่ารักมากเลยนะคะข่าวนี้ค่ะ